คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย เร่งสอบครูโหดฟันศอกนักเรียนหน้าหัน คือคนครูคนนี้บอกว่าเข้าใจผิดแล้ว ค่ะ
พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว ที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมประคองเด็ก ผมเข้าไปประคองเด็ก ประคองแบบนี้ครับ อ่า อ๋อเหรอ ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมสามคนเห็นไหมฮะ
เอาเอารูปพวกพี่ลงก่อนเดี๋ยวคนดูดูไม่ชัด
โอ้โห คือถ้าคุณครูมีคลิปอื่นที่ มันจริงอย่างที่คุณครูบอกนะ

ถ้าไม่รู้ว่าจะส่งใครส่งอินบล็อก
นัทพงศ์มุธมัติได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาพร้อมพร้อมคำชี้แจง
ผมจะเอามาออกข่าวให้ ผู้สื่อข่าวได้รับคลิปนี้นะ
จากโรงเรียนนะครับมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอเฝ้าไร่
จังหวัดหนองคายนักเรียนแอบถ่ายขณะที่ครูหัวหน้าฝ่ายกิจการ
นักเรียนด้วยนะ เป็นครูหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนด้วยนะ
ลงโทษนักเรียนชายชั้นมสองด้วยการกระชากคอเด็กมาตบสองพัว
พัวพัวเข้าไปแล้วฟันศอกอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
โดยโอ้โหนักเรียนยืนดูเพียบเลย
ทีมข่าวสอบถามไปยังคุณครูในคลิปท่านชี้แจงแบบนี้ครับบอกว่า
บ่ายสองของวันที่สิบพฤศจิกายนน่ะเหรอเออฟังก่อนฟังฟังผมก่อน
ครับอาจารย์ นักเรียนชั้นมสองกับมสี่ทะเลาะกัน

เมื่อไปถึงก็สอบถามนักเรียนทั้งสองคน
แต่นักเรียนไม่ตอบนะฮะ
แล้วก็ยกมือนะครับเหมือนกวนครูว่าไม่คุยไม่คุยแล้วก็เดินหนีไป
คุณผู้ชมเราทำภาพนิ่งให้เห็นแต่ละอัน
เห็นแต่ละอันว่าคุณครูก็ทำอะไรบ้าง

เด็กล้มแล้วเข้าไปประคองคุณน้ำแข็งคุณต้องฟังคุณครู

เด็กล้มก็เข้าไปประคอง
พอเด็กลุกขึ้นมาได้ก็เดินหนีไปเลย

อ๋อหรือว่าเอามือไปช้อนหัวไว้

พวกคุณนี่โลกสวยกันสุดเลยนะพยายามดู
ผมอ่านต่อนะผมอ่านต่อนะต้นสังกัดสพมหนองคาย
ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย

ส่งคลิปเหตุการณ์ที่คุณครูคนเดียวกันนี้

แน่นอนแล้ว ไอ้นี่ดึงกระชากมาแล้วถีบเข้าท้องอะ ไม่มีอะ
แล้วเด็กอยู่ตรงนั้นกันตั้งเยอะนะ เด็กปลิวเลยอะ โอ้ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้
คลิปที่ส่งมานี้เขาบอกว่าเกิดสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาสถานที่เกิดเหตุคือโรงยิมครับ
ซึ่งครูท่านนี้ก็เข้ามาห้ามนักเรียนชั้นมสองที่ทะเลาะกันอีกแล้วนะฮะ
เมื่อมาถึงเด็กที่ทะเลาะกันก็พยายามจะเดินหนีครูกระชากเป้ที่น้องสะพายหลังหงายหลังตึงลงไป
จากนั้นก็ไม่ได้เอามือประคองหัวดอมดอมดูผิดแล้ว
เอาเท้ายันไปที่หน้าอกครับ เอาเท้ายันไปที่หน้าอก
อันนี้คลิปนี้นะ เออ แล้วก็ ใช้มือ อ่าใช้มือผลักที่หน้า
ท่ามกลางดูนักเรียนจะดูกันเพียบเลย ล่า โอ้โห
กับท่านผู้บริการโรงเรียนเข้ามาพบแล้วชี้แจงว่าไงรู้ไหม
ชี้แจงบอกว่าเบื้องต้นทราบว่าครูคนนี้ นะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ
แล้วผู้ปกครองเด็กก็ไม่ติดใจเอาความนะ

แต่สพมบอกขัดแย้งกับคลิปที่เห็นอย่างชัดเจน
นะว่าไม่ใช่การเข้าไปประคอง
อยู่ที่สพมหนองคายแล้วล่ะครับ
สพมหนองคายนะจะตั้งกรรมการสอบสวน

ผมรอฟังผมว่าสื่อมวลชนรอฟัง
คุณแม่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั่วประเทศ

รอฟังอยู่ว่าท่านจะชี้แจงยังไง
นี่ระดับครูหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน
นั่นน่ะสิ โอ้ย โอ้